ที่จังหวัดเยอะโสธรนะคะมีวัยรุ่นสองคน

ในขณะที่ลองตำรวจผ่านมาพอดี

ส่วนอีกหนึ่งคนตัดสินใจกระโดดลงน้ำ

สุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอาเรือไปลากศพขึ้น

ชิปนุชาบุตรบุญชูอายุสิบเก้าปี

ห่างจากฝั่งประมาณสิบห้าเมตร
น้ำแห่งนี้นะคะที่ไปพบศพคือ

ใกล้กับวังมัชชาวัดบ้านกว้าง
ตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยะโสธร

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามวัน

ไปซื้อปืนมาเป็นปืนแบบไทยประดิษฐ์
ก็เลยเอามาลองยิงที่ตรงนี้แหละ

ช่วงบ่าย สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา

ตำรวจขับรถผ่านมาเจอพอดี

วิ่งหนีไปพร้อมกับปืนที่ถืออยู่ในมือ
ส่วนผู้ตายตัดสินใจกระโดดลงน้ำ

ถูกตำรวจจับได้พร้อมอาวุธปืน
ถูกส่งดำเนินคดีในข้อหามีอาวุธปืนไว้ใน
ครอบครองก่อนจะได้รับการประกันตัว
ส่วนผู้ตายที่กระโดดลงน้ำ

คือตอนนั้นคิดว่ากระโดดลงน้ำน่าจะหนีไปแล้ว

ที่บ้านเนี่ยบอกว่ายังไม่เจอตัวเลย ครับ
เท่านั้นแหละค่ะช่วยกันออกตามหานะคะ
สรุปพบเป็นศพลอยขึ้นอืดกลางแม่น้ำ
เบื้องต้นคาดว่าผู้ตายกลัวตำรวจก็เลยตัดสินใจกระโดดลงน้ำแต่ทีนี้ตัวเองเนี่ยว่ายน้ำไม่เก่งนะคะจึงทำให้จมน้ำ